น้าโน๊ตเชิญยิ้มดีกว่าต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตลกเนี่ยปกติจะซุกเงินเมียใช่ไหมคะยังไงคะพี่แจ๊ค
ไม่ใช่แค่พี่หม่ำนะคะอาโน๊ตของเราเนี่ย วีรกรรมเด็ดเหมือนกันนะจ๊ะ
ซุกคุณเมียเป็นล้านนะเธอ
ซุกทีไม่ได้ซุกน้อยซุกเป็นล้านแล้วไปซุกที่ไหนล่ะ
ให้ฟังนะคะน้าโน๊ตบอกว่าพี่นะไม่ได้ซุกเงินเมียแบบสมัครเล่นนะคะ
คือแต่ย้ำนะคะว่าคือมันเกิดขึ้นเมื่อก่อนตอนนี้เลิกแล้วนะจ๊ะ
อาโน๊ตเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดประมาจารย์ซุกเงินเมียเลยนะคะ
เก็บเงินไว้ทุกที่เผื่อเหลือเผื่อขาดไม่ใช่อะไร

หรือแบบเพื่อนตลกเขาแบบอยากหยิบยืมอะไรอย่างนี้

ว่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือต้องถามจริงนะคะอาโน๊ตเคยโดนจับได้หรือเปล่า
แล้วเอาเข้าจริงทุกวันนี้อาโน๊ตยังใช้วิชาซุกเงินเมียอีกไหม
ไปฟังอาโน๊ตสารภาพเอ้ยเฉลยกันเลยดีกว่า

เป็นทุกคนใครไม่เป็นเอางี้ดีกว่าตลกคนไหนมาเถียงผมซ่อนหมดแหละ
บางคนบอกก็เงินมึงหามึงจะซ่อนทำไมใช่ไหมจะซ่อนทำไม
คราวนี้การซ่อนเงินเมียเนี่ย คือเวลาเราไปกินกับเพื่อน
ก็รู้นะก็รู้บางทีก็บอกเขานะก็บอกเขาแต่ว่าไม่มีใครซ่อนพ้นหรอก
บรรดาตลกต่างเนี่ยเขาก็อยู่บางซ่อนนะแต่เมียอยู่แสวงหา

สมัยก่อนนะบ่อยแต่แต่สมัยนี้ไม่สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้
อย่างสมมุติไปรายการบางรายการเนี่ยมันจะเป็นเช็คแล้วโอนเข้าบัญชี
อันนี้คือเข้าบัญชีใหญ่เลยเมียจะรับรู้
มันจะมีรายการที่เราบอกว่าเฮ้ยกูขอเงินสดนะ
เงินสดก็เป็นของเราเลยรู้เลยซ่อนยากแต่ก็มีนะ
บางทีอยู่ถูกลอตเตอรี่ตั้งห้าห้าหกใบอะไรอย่างนี้
เมียไม่รู้จะรู้ก็เพราะพวกเธอนี่แหละ
ดูนะคะ สามีเป็นอยู่บางซ่อนแต่เมียอยู่บางแสวง
อีกประเด็นนึงนะคะเรื่องลูกสาวคนเล็กน้องแตงกวาจำได้ไหม

ที่บอกว่าโน้ตจะส่งไปเรียนแบบศิลปะที่เมืองนอกค่ะ
ตอนนี้อาโน๊ตพับโครงการไว้ถาวรเลยไม่ส่งไปแล้ว
เพราะว่าทนคิดถึงลูกไม่ไหวไม่อยากในประเทศลูก

เขาบอกว่าไปอยู่ได้เดี๋ยวดูแลให้
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ค่ะ เคยไปเรียนแล้วมันมีปัญหาก็เลยไม่ไม่ไม่ไปดีกว่าให้เขาอยู่อย่างเงี้ย ผมผม ไม่อยากเนรเทศลูกทีแรกอยากให้เขา
ไปเขาก็อยากไปด้วยกลัวคิดถึงกลัวคิดถึงกลัวคิดถึงไอ้ความคิดถึงนี่มันมันทรมานจริงนะฮะ นะหัวอกคนเป็นพ่อเนาะ ต่อให้ลูกโตขนาดไหนนะคะ ไปอยู่ไกลก็คิดถึงนะคะ โอ้อาโนนี่แก ใช่
สุดยอดจริง ๆ นะคะ สุดยอดพ่อ สุดยอดสามี กลับไปที่เรื่องซุกเงินอีก ไม่ใช่แซวเล่นนันอา สุดยอดพ่อแห่งย่านปังซ่อน บาง